มีเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทานรอทิ้งอยู่มากมาย
แต่ที่ฟาร์มแห่งนี้นำเศษอาหารมาให้เจ้านอนแมลงวัน
เพราะที่นี่เพาะหนอนแมลงวันขายสร้างรายได้งาม
เลยต้องมีอาหารชั้นดีมาเสิร์ฟเจ้าหนอนค่ะ
เพราะหนอนแมลงวันไม่มีอะไรต้องทิ้ง
สร้างประโยชน์มากมายภายในสวนต้องเก้าแห่งนี้
อยู่ที่ตำบลบางขโมดอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะ
ต้องบอกเลยว่าที่นี่เป็นทั้งสถานที่พัก
และสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร

ต้องเดินตามเจ้าของสวนต้องก้า
คุณสิริจันทประแดงค่ะ

ตอนนี้ก็คือว่าจะพาไปดูที่โรงหนอนนะคะ

หรือยังเป็นดักแด้อยู่นั่นเองค่ะ
และภายในโรงเรียนนี้ก็ยังมีไข่แมลงวัน
ไข่นอนที่อนุบาลจนเป็นตัว
ส่วนตรงนี้ก็เป็นไข่นอน

เพาะเลี้ยงได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด วันแล้วล่ะค่ะ
ส่วนตรงนี้คือแม่พันธุ์
ที่เตรียมไว้สำหรับย้ายออกไปอยู่ในโรงบินต่อค่ะ

ที่โตพอจะเป็นอาหารของเป็ด
ไก่และก็ปลาแล้วล่ะค่ะ
ซึ่งคุณสิริยังบอกเราอีกว่า

ก็เพราะเป็นแหล่งวัตถุดิบโปรตีนชั้นดี
ส่วนนอนที่เป็นดักแด้ก็คือเตรียมที่จะบินแล้วค่ะ

ที่เห็นขาวๆในไม้นี่คืออะไรคะ

อันนี้ได้หนอนเป็นไม่รู้กี่สิบกิโลแล้วเนี่ย
ไข่ดูแลง่ายไหมล่ะคะคุณสิริ
ง่ายค่ะ ถึงเวลาเขาก็จะมาไข่
พอเขาไข่เสร็จปุ๊บเขาก็อีกไม่กี่วันเขาก็ตาย
ถึงจะตายซากของหนอนแมลงบินก็ยังมีประโยชน์

โปรตีนเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
โอ้โห พอๆกับปลาป่นเลยนะคะเนี่ย
เพราะเลี้ยงหนอนแมลงวันไม่มีอะไรที่ต้องทิ้งเลยค่ะ
นำมาใช้ประโยชน์ได้หมดในสวนต้องเก้าแห่งนี้
เป็นทั้งอาหารเลี้ยงสัตว์และเป็นปุ๋ยสวนผักสวนดอกไม้อีกด้วย
ซึ่งใครก็สามารถเลี้ยงได้อย่างแน่นอนเพราะเลี้ยงง่าย
ส่วนใครที่สนใจมาเรียนรู้ก็มาได้เลยค่ะ
ที่สวนตองเก้าจังหวัดสระบุรี